คุณผู้ชมคะเวลาขึ้นรถแท็กซี่

กางเกงก็ต้องเป็นขายาวถูกไหม ใช่
แต่เดี๋ยวจะให้ดูโชเฟอร์คันนี้ค่ะ
ใส่เสื้อไม่ใช่ฟ้าใส่เสื้อเหลือง

นี่มันกลิ่นทินเนอร์นี่มันกลิ่นกาวนี่
เต็มรถแบบนี้ไปหมดเลยอะคะ พี่เอามายี่สิบก็ได้ไม่เป็นไรเอามายี่สิบก็ได้ครับไม่เป็นไร โอเค
ไม่เป็นไรครับ อ๋อพี่เบิร์ตเขาใส่เสื้อให้เข้ากับสีรถแหละ

เพราะว่าแบบเราเบลอไว้ ตรงนี้
ตรงไหล่นี่ขาดขาดตั้งแต่คอยันไหล่อะ
หรือว่ามันเพิ่งมาเกี่ยวตอนขับรถเหรอ
คงไม่ใช่นะดูจากลักษณะคงไม่ใช่
แล้วเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมคะที่บอกว่าพี่เอามา ยี่สิบ บาท
รู้ไหมค่ารถสามสิบเจ็ดบาท

คิดดูผู้โดยสารไม่รอที่จะหาตังทอนแล้ว
พี่เจอแบงค์ยี่สิบเอามาเลยเอาแค่ยี่สิบอะพอ

ดูดิดูว่าแกนับอยู่
แล้วนับช้าหัวงนเง

โอ้ ย ค่อยๆนับค่อยๆนับ แล้วไอ้ที่

ก็กลิ่นทินเนอร์ไงกลิ่นกาวไง

ดอมหรือพี่เบิร์ตจะคิดในแง่ดียังไงก็ตาม
ผู้โดยสารคนนี้เขาไม่เอาอะ
ไปแป๊บเดียวขอจอดขอลงดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเขานี่แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราไปคุยเลยนะกับคนถ่ายคลิปน่ะ
คือคุณพลเดชค่ะ นุริตานนท์อายุ ยี่สิบห้า ปีเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะนะ สิบสาม พฤศจิกายนน่ะวันอาทิตย์ตีห้าครึ่งผมก็เรียกรถแท็กซี่คันนี้ตรงถนนสุขสวัสดิ์อะ
ขึ้นรถมา หายใจไม่ออกในรถดมไปแล้วแบบ มันไม่ไหวไงกันตายเอา หายใจไม่ออกก็หายใจเข้าดิ
เพราะว่าหายใจเข้าไปแล้วได้กลิ่นอะไรอะกาวกลิ่นทินเนอร์มันฟุ้งไปทั่วรถเลย
อยากจะจับดอมเข้าไปอยู่ในรถแล้วที่ได้กลิ่นแบบนี้แล้วก็ล็อกไม่ให้ออกมาเลยเนี่ย
คือไม่ใช่แค่กลิ่นในรถค่ะคุณผู้ชมโชเฟอร์แต่งตัวไม่เรียบร้อย
เสื้อผ้านี่หลุดลุ้ยนะใส่กางเกงขาสั้นด้วยคุณผู้ชม
แล้วก็เปิดเพลงดังลั่นรถเลยค่ะ ขับไปแป๊บนึงอะอืม
ตัวของคุณพลเดชนะเขาเปิดกระจกนิดนึงเหมือนกับจะได้ระบายอากาศ
เออเอากลิ่นกลิ่นมันออกไปหน่อยนึงปรากฏว่าโชเฟอร์แท็กซี่เห็นว่ะ
เห็นแล้วก็กดปิดกดล็อกไม่ให้เปิดกระจกเลยอะ เฮ้ยมีงั้นด้วย
นี่ไงก็เลยกลัวจะไม่ไหวเอาเลยบอกโชเฟอร์ว่าแบบพี่
พี่จอดข้างหน้าเลยก็ได้เอาค่ารถสามเจ็ดใช่ไหม
เนี่ยผมให้ร้อยหนึ่งพี่ทอนมาแค่ยี่สิบพอเพราะว่าเขาหาตังทอนอยู่นานมาก
แล้วหน้าตาโชเฟอร์ตอนที่หันมาคุยนะมึนๆเบลอๆน้ำลายยืดน้ำลายย้อยแล้ว

ใช่พี่คิดดีอะไรได้อีกไหนบอกสิ
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ไว้บอกว่าอยากให้กรมการขนส่งไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าดูลักษณะแต่งตัวแล้วดูทรงไม่ใช่โชเฟอร์แล้วล่ะ
ทีมข่าวก็ไปถามนะอู่แท็กซี่แถวซอยสุขสวัสดิ์นั่นน่ะ

นี่ไปถามเขาก็บอกว่าอ๋อไม่อย่างอู่นี้
เขาบอกว่าปกตินะในอู่ผมโชเฟอร์ทุกคนใส่ยูนิฟอร์มเรียบร้อย
เสื้อฟ้า เสื้อฟ้าอ่อนๆกางเกงขายาวสุภาพ
แล้วก็เลยถามไงว่าพี่ในอู่แถวนี้มีรถแท็กซี่ที่หายไปไหมเพราะอะไรอะ
คือคิดเองนะคิดเชื่อมโยงเองว่าหรือคนนั้นเขาไม่ใช่โชเฟอร์จริง
ไปเอารถมาขับหรือยังไงหรือเปล่า
มาถามในอู่ตรงนี้ไงว่ามีรถหายไหม
ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าอ๋อก็เท่าที่พี่ตรวจสอบดูเนี่ย
ทางซอยนี้ก็ไม่ได้มีแจ้งว่าแท็กซี่คันไหนของอู่ไหนหายนะ
หรือว่าไปยืมมายืมของคนรู้จักมาขับอย่างนี้เหรอ

แต่ที่แน่เอาทะเบียนไปดูเถอะ

แล้วก็ข้างรถแต่ว่าพี่ดูลักษณะของรถสีแบบนี้
เหมือนเป็นแท็กซี่แบบของสหกรณ์หรืออะไรแบบนี้นะ
น่าจะตามดูไม่ยากตามถามดูหน่อย
เป็นห่วงผู้โดยสารครับคุณผู้ชม ครับ